ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปไปบ้างแล้ว
เดี๋ยวให้ดูคลิปกันอีกรอบนึงเพราะเห็นแล้วโอ้โหต้องบอกเลยว่าสงสารคุณยายจริง
รับไม่ได้กับพฤติกรรมของสาวประเภทสองคนนี้นะคะที่ถูกว่าจ้างวันละหกร้อยบาท
ให้ดูแลคุณยายวัยแปดสิบแปดที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
สาวประเภทสองคนนี้ทั้งดุทั้งด่าทั้งตีคุณยาย
แล้วก็จัดฉากทำเป็นดูแลดีป้อนคงป้อนข้าว

แต่สุดท้ายลูกแอบรู้ว่าโอ้โหมีพฤติกรรมแบบนี้
แอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอาคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
นี่นะคะคือสิ่งที่สาวประเภทสองชุดน้ำเงินคนนี้ทำ
นายมนต์หรือนายกมลนะคะอายุสามสิบสี่ค่ะ

ดูแลคุณยายวัยแปดสิบแปดที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะคะ

นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ลูกสาวของคุณยายเป็นคนเอาคลิปมาโพสต์เองล่ะค่ะ
นางสาวจิราภาพาณิชเจริญอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็มีข้อความว่า

ยังไม่สำนึกจิตใจทำด้วยอะไร
กรรมมีจริงนะทำกับแม่แบบนี้รอรับกรรมได้เลย
ไม่ช้าก็เร็วจ้างวันละหกร้อยบาทให้มาดูแลอยู่เป็นเพื่อน
กลายเป็นว่าส่งรูปจัดฉากว่าหาข้าวให้ยายกิน
รักยายแต่ที่ไหนได้ ชาตินี้เป็นแบบนี้มาสร้างกรรม
ชาติหน้านางจะเกิดเป็นอะไรขอสาบแช่งรอรับกรรมกับสิ่งที่นางทำไว้
อันนี้คือข้อความที่ลูกสาวของคุณยายโพสต์เอาไว้พร้อมกับคลิปนี้นะคะ
เมื่อวานทีมข่าวไปคุยกับลูกสาวของคุณยายค่ะเธอเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าเห็นคลิปปุ๊บไล่นายกมลออกปั๊บ
จ้างมาเป็นปีนะคะให้ดูแลแม่ที่ป่วย
แม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุจนสะโพกหักทุก
ทุกวันเนี่ยนายกมลถ่ายรูปให้ดูถ่ายคลิปให้ดูว่าป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลแม่เป็นอย่างดีทุกคนก็เลยไว้ใจไงคะ
พอกลับมาบ้านแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือดูไม่ออกค่ะว่าแม่ถูกทำร้าย
คลิปนี้ญาติแฟนของนายกมลแอบถ่ายเอาไว้แล้วส่งไปให้เธอดูนะคะ
เพราะเขาบอกเขารับไม่ได้ ส่วนตัวคุณยายเนี่ยก็หลงลืม
ลืมถามอย่างหนึ่งก็จะตอบอีก
อย่างหนึ่งเมื่อวานผู้สื่อข่าว

ยายคุณยายก็จำเหตุการณ์ไม่ได้
แล้วอะค่ะ ที่เขาตีแม่นะ แม่จะฟ้องลูกใช่ไหมแม่บอกว่าแม่จะฟ้องลูกใช่ไหม อะไรนะ แม่บอกว่าแม่จะฟ้องลูก
ไหมแล้วคนนี้ตีไหม ตีใช่ไหม คนตีไม่มีใครไม่มี นี่ไงมนเนี่ยใช่ไหมที่เพิ่งออกไปเนี่ย ฮะ เนี่ยที่เขาตีแม่
แม่จำไม่ได้เหรอแม่จำได้ไหม ไม่ใช่มนนะจ๊ะหมอ ใครหมอทวด หมอใหญ่ น่าเห็นใจคุณยาย

ไม่รู้ว่าวันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองคุณยายใช่ไหม
อายุเยอะแล้วอะใช่โอ้แล้วนายคนนี้นี่
วันละหกร้อยนี่ถือว่าไม่น้อยนะ
ที่เขาจ้างให้ดูแลคุณแม่เขาเนี่ยวันละหกร้อย
ทีมข่าวไปเจอกับลูกของคุณยายอีกคนนึงนะคะ
นายพีรศักดิ์หรือเจ๊ตุ่มอายุห้าสิบหกปี
โอ้โหโกรธมากค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

นี่นะคะเจ๊ตุ่มก็คือลูกอีกคนนึงของคุณยายนะคะเจ๊ตุ่มบอกว่านายกมลที่ว่าจ้างให้มาดูแลแม่ก็เป็นเพื่อนเขาเองนะคะ
นี่ค่ะคือนายกมลเนี่ยเคยติดคุกในคดียาเสพติดพอพ้นโทษออกมาก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนไง
นายกมลบอกอยากขายข้าวมันไก่ เจ๊ตุ่มบอกว่าก็ให้นะให้ที่ทำมาหากินให้บ้านอยู่ให้รถใช้หนึ่งคัน
แล้วก็อนุญาตให้เอาแฟนมาอยู่ด้วยแล้วก็จ้างให้ดูแลแม่ก็ช่วยเหลือค่ะ
คือเหมือนกับว่าอยากจะให้โอกาสหลังจากออกมาจากเรือนจำก็ให้โอกาสให้มาทำงาน
แต่กลายเป็นว่านายกมลมาทำแบบนี้นะคะ คือนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปอะนะคะ
ตุ่มบอกว่าจริงแล้วมันมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะที่นายกมลทำกับแม่นะคะ
เช่นแม่เนี่ยนอนไม่ใส่เสื้อผ้านะคะอยู่บนเตียงนอนหนาวแบบไม่มีผ้าห่ม
เพราะว่านายกมลหนีเที่ยวกลางคืนเปิดแอร์ทิ้งไว้สองตัวแล้วทิ้งเอาไว้แบบนั้น

เนี่ยค่ะครับทางครอบครัวก็เลยบอกว่าต้องแจ้งความค่ะต้องเอาเรื่องนายกมลคนนี้นะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพท่าวุ้งนะคะให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายกมล
ตำรวจก็ประสานนายกมลนะคะว่าให้มารายงานตัวกับทางตำรวจนะคะ
รับทราบข้อกล่าวหาถ้าไม่มาเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
จะมีการออกหมายเรียกนะคะ แม้ว่าคุณยายจะให้ข้อมูลอะไรไม่ได้
แต่ว่ามีคลิปหลักฐาน นะ ท่านผู้ชม ถูกต้อง ค่ะ